ไปดูข่าวนี้คุณผู้ชมครับที่ผมโปรยเอาไว้
ไอ้สุนัขตัวนี้มันถูกยิงคอครับ
นอนอยู่แบบนี้สามวันแล้ว
โอ้โหน่าเวทนาครับหมาตัวผู้ครับ
ดำคลับเชียวนะฮะ
คนใจร้ายที่ไหนก็รู้ว่ายิงคอมันแผลเวอะครับคุณผู้ชมฮะ
นอนสมอยู่ใต้พุ่มไม้สามวันแล้ว
คนก็นี่คงเป็นนมแหละเอานมมาให้มันนะกินเลียเข้าไป

นายทวิน ถระถาท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่แปด
ตะบนห้วยทรายอำเภอสรรกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ไปเจอมันแล้วก็เลยประสานปศุสัตว์อำเภอและกู้ชีพเทศบาลตะบนห้วยทราย
ไปช่วยเหลือมาหน่อยแล้วก็พาส่งสัตวแพทย์เพื่อต้องผ่าตัดแล้วนะนะครับ
แต่ร่างกายของมันก็ยังไม่พร้อมที่จะผ่ามันอ่อนแอนะครับ
แล้วก็จะให้ประสุทธิ์ดูแลต่อไป
ชุดสืบสวนสพสันกำแพงจะลงพื้นที่หาข้อมูลครับ
ไอ้คนที่ทำร้ายหมาแบบนี้ถือว่าผิดฐานทารุณกรรมสัตว์ฮะ